เจ้าน้องตัวนี้ไม่รู้ไปงงอะไรมา
ตวมเตรียมตวมเตรียมอยู่กลางถนน

คุณผู้ชมดูเอาละกันเจ้าตัวนี้

มันเลยคานช้าแบบนี้ท้องมันป่อง

น้องจะไปหาที่คลอดลูกหรือยังไงก็ยังไม่ทราบนี่คนก็ต้องไปจับกันเห็นไหมท้องมันป่องไหม

สัญญาณการจราจรที่อยู่บนพื้นด้วย

คงจะงงว่าจะไปเรียนไหนดีอะ

เข้าไปไม่ได้นะมันเกรี้ยวกราดเหลือเกิน
เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองฮะสักประมาณทุ่มครึ่งนะตัวเงินตัวทองตัวนี้เนี่ย
เป็นตัวเมียครับน้ำหนักหน้าสักประมาณยี่สิบกิโลนะครับนะฮะ
หนักเหมือนกันนะไม่รู้ไปมายังไงออกไปเดินอยู่ตรงนี้ครับ
สังเกตเห็นเขาบอกว่ามันน่าจะท้องแหละท้องมันป่องเดินอุ้ยอ้าย
อุ้ยอ้ายผิดปกติจริงมันต้องแบบปราดเปรียวนะ
ตัวเงินตัวทองต้องวิ่งฟิวเข้าไปเลยครับนะฮะ
อยู่ดีมันก็โผล่มาเดินเพ่นพ่านอยู่กลางถนนครับ
ที่บริเวณสามแยกอนามัยข้างวัดพลาครับในเขตเทศบาลตะบนพลา
อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะเนี่ยก็ต้องต้อนมันไล่ลงไปข้างทางก่อนเข้าป่าไป นะฮะแต่ยิ่งไล่มันก็ยิ่งเตลิดนะฮะเดินเปะปะเปะปะไปทั่วครับรถนี่ต้องเบรกกันให้สนั่นทีเดียว อืม
บางคนก็ต้องเลี้ยวหลบตัวเงินตัวทองกันไปนะสุดท้ายเนี่ยมันวิ่งไปอยู่แน่จังหวะซิตคอมเหมือนเดิมครับไปอยู่ใต้รถกระบะคันหนึ่งครับ
เดี๋ยวดูนะฮะทะเบียนกไก่ออ่างเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ระยองครับแล้วพักเดียวมันก็เดินกลับออกมาครับเหมือนจะบอกอะไรบางอย่าง
ไม่รู้เราคิดเองหรือมันบอกจริงนะฮะมันก็เข้าไปใต้รถคันนี้นี่จังหวะมันได้รถของใครล่ะเนี่ยจบข่าวแค่นี้เลยพอได้ไหมจริงมันควรจะจบแค่นี้แหละเพราะว่าเจอทะเบียนรถเป็นที่เรียบร้อยสุดท้ายมันก็ออกมาครับแล้วก็มันก็จับได้แล้วครับนะฮะก็เหมือนที่เราสันนิษฐานเอาไว้มันคงจะท้องแล้วก็หาที่วางไข่
บนถนนแบบนี้เจอคนเยอะมันก็ตกใจวิ่งตะเลิศไปทั่วครับสุดท้ายก็จับไปแล้วปล่อยในที่ที่เหมาะสมก็คือทำธรรมชาติให้มันได้ไปวางไข่กันต่อไปแหละนะครับ